ว่าในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวความปลาบปลื้มใจ
สำหรับลิเกขวัญใจพ่อยกแม่ยกชาวไทยพี่เอชายามิดชัย
พี่เอได้เล่าบอกว่าปลื้มใจมากเลย
ที่ตัวเองได้รับคัดเลือกให้เป็นอนุกรรมการ
โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า
จากพระพรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดปฐุมคงคาราชวรวิหารค่ะ
ซึ่งพี่เอเนี่ยเผยความรู้สึกว่าโอ้โหภาคภูมิใจมาก
หลังจากที่ได้รับการติดต่อมาก็เลยตกปากรับคำทันที
เนื่องจากว่าตัวเองเป็นคนที่สมาทานศีลเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อเนื่องมานานหลายสิบปี
เพียงเท่านั้นนะคะยังได้ชักชวนคนในครอบครัวตลอด
บุคคลที่รู้จักให้ปฏิบัติตามอีกด้วย
ซึ่งพี่เอก็บอกต่อด้วยว่าการได้รับเชิญเป็นอนุกรรมการ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการสร้างความปรองดองสมานฉัน
โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าครั้งนี้
นับว่ายังได้ร่วมเผยแพร่สิ่งดีต่อเพื่อนมนุษย
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งทางด้วยค่ะ
ที่ผมกล้ามาแล้วก็เต็มใจมาเนี่ยในตรงนี้เพราะว่าเราทำอยู่แล้วเราทำอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ขวยแก่ใจเลยที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ในตรงนี้
กล้าพูดได้เต็มปากครับว่าเราทำภรรยาก็ทำลูกก็ทำ
เริ่มจากบอกคนใกล้ตัวเราผมก็จะบอกนะครับที่มาในรถเนี่ย
เชื่อไหมคะว่าพี่นั่งรถมาเนี่ยมาทำงานเนี่ยบางทีพี่ก็เปิดเทปที่ที่สวดมนต์
แล้วก็สมาธานศิลป์ทุกคนอยู่ใกล้ตัวพี่โดนหมดครับ
ในช่วงนี้ถือว่าทำเป็นถวายเป็นพระราชกุศลแดน
หลวงราชการที่เก้าของเราด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ยังไม่สายเกินไป
แล้วเริ่มแล้วเนี่ยท่านทำให้ได้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะออกจากบ้านสมาธานศิลป์ห้าแล้วท่านก็จะมีศิลป์ที่อยู่ในใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยศีลเนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดตัวเราให้เราเนี่ยเดินทางไปในทางทิศทางที่ดี
การเริ่มต้นการทำความดีเนี่ยนะคะง่ายมากเลย
เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนแล้วก็เริ่มต้นที่ครอบครัวของเรานี่แหละ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าบางอย่างที่เราไขว่คว้าเกินไปเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็น
ถ้าเราหยุดอยู่นิ่งเนี่ยเราอาจจะเห็นสิ่งนั้นที่เราตามหาได้ง่ายขึ้นนะคะ